หลายคนก็คงใช้วิธีการโทรแจ้งธนาคารเจ้าของบัตร

กลางดึกสี่เมษายนนะคะโดยผู้เกาะเหตุเป็นผู้ชายสองคนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ในซอยมาบยางพรยี่สิบสาม
จากนั้นชายหนึ่งในสองคนเนี่ยนะคะเขาก็ก่อเหตุ
แล้วก็พากันขับรถจักรยานยนต์หนีออกไป
เนี่ยภาพวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้แบบนี้
ต่อมาสพตำรวจตำรวจสพปลวกแดงก็ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

นั่นก็คือนายนราพันธ์วิวันทาอายุยี่สิบห้าปี
และนายฉัดมงคลพิลาโทอายุยี่สิบสองปี
สาเหตุเพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยแม่โอนเงินมาให้

แล้วก็จะกดทำรายการกดเงินสด
โมโหค่ะกดเงินไม่ได้แถมถูกยึดบัตร
ก็เลยกระโดดถีบตู้ไปเลยทำให้ตู้นั้นได้รับความเสียหายค่ะ
ถีบไปกี่ครั้งอะ สองสามครั้งเลยครับผมไม่มีตังค์ไปทำงาน
ไม่ล้มครับ แตกครับ มันแตกไหม

กระโดดทำร้ายร่างทำร้ายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้มันมันรุนแรงมากนะคะ

ส่วนนายฉัดมงคลก็โดนข้อหารร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ค่ะ